ส่วนวันนี้นะคะถ้าจะนับรวมแล้วเนี่ยเป็นวันที่สามสิบแปดแล้ว
สำหรับการทำหน้าที่ของตำรวจในการตามหาตัวคนร้ายนะคะ
ที่จะไปเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปและการเสียชีวิตของน้องชมพู่นะคะ
เด็กอายุสามขวบซึ่งหายตัวออกไปจากบ้านสี่วัน
และสุดท้ายไปพบเป็นศพบนภูเหล็กไฟพื้นที่จังหวัดมุกดาหารค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะมีความเคลื่อนไหวของตำรวจนะคะ
ลงพื้นที่อีกครั้งทำงานอย่างหนักเลย
โดยเฉพาะไปที่บ้านของชาวบ้านต่างนี่เป็นบ้านของลุงพล
ตำรวจก็ไปด้วยไปขอกระสอบปุ๋ยจากลุงพล
ลุงพลเนี่ยเอากระสอบปุ๋ยให้กับตำรวจหลายกระสอบเลยนะคะ
เพื่อให้ตำรวจไปตรวจสอบนอกจากนี้ค่ะ
คดีนี้นะคะอาจจะมีการสืบจากขนสุนัขด้วย
เพราะว่าที่ศพของน้องชมพู่มีขนสุนัขติดอยู่ค่ะ

ส่วนนี้เป็นภาพบรรยากาศที่ชุดคลี่คลายคดีลงพื้นที่บ้านลุงพลเป็นครั้งที่สอง
คือเมื่อวานนี้ใช้เวลาสามสิบนาทีเท่านั้นนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เอากระสอบปุ๋ยเป็นปุ๋ยยูเรียสีฟ้าสีขาว
แล้วก็ถุงมือผ้าขอบสีแดงสองคู่ของลุงพลเอาไปด้วย
นอกจากนี้นะคะไปดึงขนของเจ้านิก เจ้านิกเนี่ย
เป็นหมาที่ลุงพลเลี้ยงไว้เอาไปตรวจสอบ
ซึ่งระหว่างเก็บหลักฐานเชิญตัวในเสริมสุขพันธ์น้าเขยของน้องชมพู่
ในฐานะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านไปเป็นพยานด้วยนะคะ
คือนอกจากจะดึงขนของเจ้านิกซึ่งเป็นสุนัขของลุงพลที่เลี้ยงไว้ค่ะ
ตำรวจไปดึงขนของสุนัขหลายตัวนะคะ
โดยเฉพาะตัวที่อาศัยอยู่ในบ้านรอบของน้องชมพู่
เอาไปตรวจสอบว่าขนของเจ้าตัวไหนที่มันไปติดศพของน้องชมพู่
ส่วนลุงพลเมื่อวานี้หลังจากที่ตำรวจเข้าไปตรวจสอบนะคะ
ก็เปิดเผยว่า เจ้าหน้าที่ก็มาขอกระสอบปุ๋ยพูดคุยกับทีมข่าวเรานะ
มาขอกระสอบปุ๋ยมาขอถุงมือตัวเองก็ให้ความร่วมมือเพราะว่าบริสุทธิ์ใจนะคะ
ส่วนวันก่อนค่ะมีข่าวว่าลุงพลกลับไปหาแม่
ที่อำเภอวานอนนิวาสจังหวัดสกลนคร
ลุงพลลุงพลกลับบ้านไปเนี่ยเป็นการอำลาแม่หรือเปล่า
ลุงพลบอกว่าไม่ใช่ครับกลับไปขอกำลังใจ
เพราะนอกจากนี้นะคะก็ต้องให้กำลังใจกลับแม่ด้วย
เพราะแม่ทุกข์ใจมากดูข่าวทุกวันมีภาพลุงพลทุกวัน
จนตอนเนี้ยกลายเป็นการชี้เป้าไปแล้วว่าลุงพลเนี่ย
เป็นผู้ต้องหาฟังเสียงลุงพลหน่อยค่ะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้อะไรมันก็ลุมมาที่ลุงหมด ก็น่าจะมีส่วนบ้าง
แต่ผมก็ไม่ไม่ไม่ได้กังวลอะไร ครับ จนตอนนี้ก็ยังมั่นใจอยู่ ครับ
เพราะเมื่อวานก็ไปคุยกับแม่แล้วบอกอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ ไปขอกำลังใจแม่เพราะว่าแม่โทรมาบอกแม่กินข้าวไม่ได้
ก็เลยไปให้กำลังใจแม่บอกให้แม่เข้มแข็งไม่ต้องคิดอะไรมาก
จากการที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ที่ตำรวจไปเก็บหลักฐานโดยเฉพาะขนสุนัข
ประมาณสี่ถึงห้าตัวซึ่งอาศัยอยู่บ้านรอบบ้านน้องชมพู่เนี่ยนะคะ
ผลการตรวจสอบเป็นแบบนี้ค่ะอ่าผลการตรวจสอบขนสุนัขที่ติดอยู่กับศพน้องชมพู่
ปรากฏว่าเป็นขนของเจ้าซูโม่เจ้าซูโม่เนี่ยเป็นสุนัขของน้าตาย
น้าตายเนี่ยเป็นน้าของน้องชมพู่นะคะและบ้านอยู่ติดกันด้วยนะคะ
สันนิษฐานแบบนี้ค่ะสันนิษฐานว่าก่อนที่ชมพู่จะหายตัวไป
ไปเล่นกับเจ้าซูโม่ซึ่งข้อมูลนี้มันไปสอดคล้องกับคำให้การของพี่สาวของน้องชมพู่
ว่าวันนั้นสิบเอ็ดพฤษภาคมน้องชมพู่เล่นขุดดินอยู่ใต้ต้นมะม่วง
หน้าบ้านของน้าตายพร้อมกับเจ้าซูโม่ทีนี้เรื่องนี้เรื่องนี้นะคะ
ข้อมูลนี้เจ้าซูโม่ตัวนี้นะคะมันทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันตีตีกรอบแคบลง
ซูโม่ลักษณะนิสัยของซูโม่คือไม่สนิทกับคนแปลกหน้า
แล้วถ้าซูโม่อยู่กับน้องชมพู่เป็นครั้งสุดท้ายถ้าเป็นคนแปลกหน้าเข้ามาจะต้องเห่าแล้วใช่ไหม
ใช่ งั้นแสดงว่าคนที่ เข้ามา เอาตัวน้องชมพู่ไป มึงอะ ส้ม
จะต้องเป็นคนที่ไม่แปลกหน้าเป็นคนที่เจ้าซูโม่คุ้นเคยและรู้จักถึงไม่เกิดการเห่าขึ้น
นี่คือข้อมูลที่ได้จากขนสุนัขนะที่สืบจากขนสุนัขข้อมูลเป็นแบบนี้นะคะ
ส่วนกรณีถุงปุ๋ยกรณีที่ลงพื้นที่ เก็บถุงปุ๋ยเนี่ย
เพราะว่าตำรวจบอกว่าสันนิษฐานจากแบบนี้นะสันนิษฐานจากการพูดคุยกับชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมา
มีความเป็นไปได้ว่าคนร้ายอาจจะนำตัวน้องชมพู่ออกไป โดยอาจจะทำร้ายก่อนหรือไม่
แล้วนำใส่กระสอบปุ๋ยซึ่งเจ้าหน้าที่เคยไปเก็บหลักฐานแล้วก็พบกระสอบปุ๋ยตกอยู่ไม่ไกลจากศพน้องชมพู่ด้วย
ครับ แล้วก็เป็นการพรางสายตาคนกันไม่ให้เป็นจุดสังเกตด้วยนะคะ
เวลาที่ทำร้ายโดยคนร้ายเอาเด็กใส่ถุงแล้วก็ขึ้นภูเหล็กไฟ
โดยที่ชาวบ้านจะไม่ทันได้สังเกตเพราะว่ากระสอบถุงปุ๋ยมันค่อนข้างใหญ่นะคะ
ขึ้นไปได้สบายดีกว่าจูงมือน้องไปหรือแบกขึ้นน้องแบกน้องขึ้นไหล่ไปเนี่ยนะคะ
ตำรวจก็จะต้องเก็บกระสอบปุ๋ยไปตรวจสอบส่วนข้อมูลอื่นๆตำรวจบอกว่าก็พยายามนะ
พยายามจะเชื่อมโยงให้ได้มากที่สุดนะคะนอกจากนี้มีข้อมูลของลุงพลด้วย
ลุงพลล่าสุดบอกว่าสบายใจมากขึ้นเพราะว่ามีตำรวจโทรไปบอกว่า
ข้อมูลต่างอาจจะยังไม่เชื่อมโยงถึงลุงพล